เอ่อครับ

ตัวโรงเรียนของทางครอบครัวของนุ้ยนะครับ

ด้วยความที่เราก็ทำงานกับนุ้ยมานานนะฮะ
แล้วพอเขามีสิ่งดีเกิดขึ้นเนี่ย

โรงเรียนของทางครอบครัวที่นุ้ยเปิด

เป็นโรงเรียนอินเตอร์ที่เรียกว่ามีความผสมผสาน

ครับ คือจริงแล้วอยากให้เรียนโรงเรียนอินเตอร์

แต่ว่าอยากให้เขาแบบเป็นคนดีมากกว่านะครับ

เราอยากได้สังคมแล้วก็วัฒนธรรมไทย
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสังคมที่เป็นอินเตอร์จ๋า
บางทีผมก็ไม่ไหวเหมือนกันอย่างนี้
อะไรลูก อะไรลูกฮะ

จริงแล้วก็อยากให้แบบได้หลายภาษานะครับ

เพราะว่าโลกเรามันแบบไปไกลมากตอนนี้ครับ

ล่าสุดก็เพิ่งมีประเด็นดราม่าไปเหมือนกัน
ก็คือพอดีว่ามายูเขา เป็นเด็กที่

ทีนี้ตามหลักแล้วเนี่ยนะครับ

ใช่ไหมครับก็ปรากฏว่าจะมีคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยเข้ามาด่าแบบด่าแรงๆอะด่าว่าแบบไอ้ควายด่าว่าพ่อแม่รังแกฉัน
ด่าว่าไปว่าลูกบ้าบางคนก็บอกว่าลูกก็โง่พ่อก็โง่อะไรอย่างนี้
คือผมฟังแล้วผมก็มานั่งคิดว่าเอ๊ะเราทำอะไรผิดมากหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
จนกระทั่งมีเพจนะฮะของทางจาดพิชิตก็คือแอติดราม่าแล้วก็แหม่มโพดำ
เขาก็ออกมาแล้วก็เหมือนกับเขียนให้คนหรือประชาชนได้รู้ว่า
จริงแล้วการที่จะพาเด็กนะฮะซึ่งมีอารมณ์ที่แปรปรวนเนี่ยไปพบจิตแพทย์เด็กเนี่ยเป็นเรื่องที่สมควร
ต่างชาติหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยเขาก็ทำกัน
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนบอกว่าโอ้ยลูกผมนะเลี้ยงไปเนี่ยมันดื้อหน่อยก็เอาไม้เรียวตีกันไป
จะบอกว่าจริงแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องฝังใจของเด็กนะ
แล้วก็จะกลายเป็นว่าพอโตขึ้นมาเขาจะกลายเป็นคนที่ไม่มีคุณภาพอย่างคนที่คนมาโพสต์
ที่จะต้องด่าใช้คำพูดที่รุนแรงก็นั่นไงตัวคุณเป็นอย่างนั้นไง
แล้วคุณอยากให้ลูกคุณเป็นอย่างคุณเหรอใช่ไหมพี่ไม่อยากให้ลูกเป็นอย่างพี่
พี่รู้ว่าพี่เป็นคนยังไงพี่ก็เป็นคนอารมณ์แรงเป็นคนที่อารมณ์ร้อน
แต่พี่ไม่อยากให้ลูกเป็นอย่างนี้ก็เลยคิดว่าน่าจะปรึกษาหมอมากกว่า

คุณหมอก็บอกว่าไม่หรอกมันเป็นพัฒนาการของเด็กนะฮะเด็กก็จะเป็นอย่างนี้แหละเราก็อย่า
เด็กวัยนี้เขาจะเปิดสมองจนกระทั่งห้าขวบ
เพราะฉะนั้นเขาจะฝังเก็บพวกนี้อยู่ในจิตใต้สำนึกของเขา
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีความจำเป็นมากที่เราควรจะต้องแบบดูแลความรู้สึกเขาดีหน่อยอะไร
ใช้คำพูดแรงหรือการทำร้ายลูกก็อีกเรื่องหนึ่ง
คือตอนนี้ก็ยังมีอาการอยู่บ้างนะฮะตอนนี้ก็คือเวลาเขาโมโหเขาอะไรก็จะเหมือนเด็กบางคนนะครับ
ตีตัวเองจิกตัวเองเอาหัวโขกพื้นนะฮะของหล่นอย่างนี้คนอื่นเก็บไม่ได้ต้องพ่อแม่เก็บ
อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ก็มีบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พอเราได้ปรับแล้วน้องดีขึ้นไหมคะ ก็ดีขึ้นฮะ
เราก็ใช้วิธีที่แบบว่าไม่ดุไม่ว่าคือบางครั้งเนี่ยเขาลงไปนอนนอนร้องไห้เนี่ยเมื่อก่อนเราก็จะแบบเหมือนเอามาอยู่เป็นอะไรอย่าร้องลูกนี้ตอนนี้เราก็จะปล่อยเออคุณก็ร้องไปนะฮะคุณก็ร้องไปแล้วก็แล้วก็จนถึงที่สุดนะฮะดูว่าจะเขาจะมีอาการยังไงคือเขาคงร้องไปคงไม่ตายหรอกนะฮะก็ก็คือปล่อยแล้วก็ดูแล้วก็พยายามพูดกับเขาดีๆว่ามัน

แล้วก็พี่เมย์ก็คอยดูน้อง

อย่างล่าสุดเนี่ยวันนี้เองเลยเนี่ย
พอดีเมย์เขาโพสต์เรื่องของ รูปของคลิปของมายูที่ออกไป เที่ยวไหว้พระฮะ
ไหว้พระแล้วกำลังสวดมนต์แล้วก็เหมือนแบบเอาดอกบัวฮะไปไปเขียที่พระ
เมย์เขาเลยแบบถามเล่นว่าแบบลงยันเหรอลูก
แล้วก็ลงไปคลิปก็มีคนเข้ามาว่าว่าแบบ
เนี่ยศาสนามัน ไม่ดีไม่เคารพศาสนาเพราะว่า
เอาเด็กดูดิปล่อยให้ลูกเอาดอกบัวไปเขียพระ
แล้วก็สวดมนต์ภาษาอะไรก็ไม่รู้ฟังไม่รู้เรื่อง
อย่างนี้ไม่เคารพพระอย่างนี้แบบว่าอะไรอย่างนี้
เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยจริงแล้วเขายังเด็กอยู่เลยสองขวบครึ่ง
เราเองเนี่ยจะสวดมนต์เรายังท่องไม่ได้เลยภาษาบาลีอะ
ก็เลยคิดว่าแบบคือคนที่มีจิตใจแบบนี้

อ๋อไม่
ไม่มีอะไรบรรทอนกำลังใจผมได้หรอกครับเดี๋ยวเวลาเลี้ยงลูกอะไรอย่างนี้ฮะ
เพราะว่าต่อให้ด่าให้ว่ายังไงมันก็เรื่องของคุณ
ผมก็แค่เป็นคนที่รับฟังแล้วก็เห็นแล้วผมก็จะรู้สึกว่า
วันหนึ่งลูกคุณโตขึ้นมาเขาก็จะมีภาวะเหมือนคุณ
แต่เราเอาครอบครัวเราเอาลูกเราให้ดีดีกว่า

พี่หนุ่มเป็นแรงแรงคิดจะเอาเรื่องอะไรอย่างเงี้ย ไม่เอาอะครับ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเรื่องผมไม่เอาไม่เคยคิดมีความอยู่ในความคิดเลยจะเอาเรื่องใคร.
เพราะว่ามนุษย์เราคนเราแบบว่าคนร้อยคนจะให้รักเราทั้งร้อยคนเป็นไปไม่ได้
มันอย่างน้อยต้องมีเกียรติเราห้าคนเจ็ดคนรัก

ก็รอเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเขายังมีอาการนี้ไปเรื่อยก็อาจจะแบบมีไปโทรไปปรึกษา
หรืออะไรอย่างนี้ว่าเราจะหาทางรับมือยังไงได้บ้างอะไรอย่างนี้
พาไปก็ตอนลูกสองครั้งนะฮะสองครั้งครับ
เพราะว่าแต่หมอบอกไม่เป็นไรบอกลูกคุณไม่ได้เป็นไรหรอกแต่คุณน่ะเป็น

กับวิธีการที่หมอแนะนำมันโอเคขึ้นไหมครับ โอเค
เคฮะก็โอเคเพราะว่าเราก็จะรู้ว่า
จริงแล้วเด็กเนี่ยเขาจะมีจิตใต้สำนึกของเขาทุกคน

พี่เนี่ยพี่ยังจำฝังใจหรือว่า
แต่พอเราไม่กินเนี่ยพ่อเขาโมโหปุ๊บเนี่ย

ทำไมพ่อถึงต้องทำแบบนี้อะไรอย่างนี้

สี่สิบกว่าก็ยังจำอยู่ได้ตั้งแต่เด็กอะ

มันเป็นไปได้นะว่าจิตใต้สำนึกของมนุษย์เราเนี่ยมันจะ

รุนแรงหรือว่าความน่ากลัวลงไปในจิตใต้สำนึกอะไรอย่างนี้

ไม่ใช่แบบดื้อกับตีเขาเออมึงอย่างนั้นมึงอย่างนี้ทิ้งคว่าง
เขาหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่ถูกอะมึงร้องใช่ไหมตีด่าอะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่ได้อะฮะ พี่หนุ่มคะก่อนพาน้องไปหาหมอเราแบบว่าสังเกตอาการน้องนานแบบขนาดไหนแบบจนต้องไปพบแพทย์อะไรอย่างเงี้ย คือ

เขาจะไปเอาก็ไม่ได้นะมายูมันแพงไปอะไรอย่างนี้

เดี๋ยววันหลังมาซื้อให้นะอะไรอย่างนี้

ทำให้ผมก็ยังยืนยันนะครับว่า
ควรจะต้องไปปรึกษาจิตแพทย์

มันเป็นการหาทางออกที่ดีที่สุด

พี่หนุ่มยังอยากฝากบอกอะไรคนที่เขาไม่เข้าใจเราไหมคะ

ผมเข้าใจว่าบางท่านอาจจะไม่ได้มีลูก
หรือว่าไม่ได้มีความคิดเห็น

อาจจะรู้สึกว่าสิ่งที่ผมทำไป

แต่ว่าอยากให้เข้าใจผมด้วยนะครับ

แนวทางนี้มันโอเคสำหรับลูกผมแล้ว

ผมก็เข้าใจแล้วก็ไม่โกรธนะฮะถ้าอยากจะด่าจะว่าอะไรเข้าใจครับ

วันหนึ่งถ้าคุณมีลูกหรือที่มีลูกอยู่เนี่ยแล้วโตขึ้นไป

ผมว่ามันก็มันก็จะเป็นสิ่งที่คุณต้องกลับมาย้อน

หรือเกิดขึ้นจากเด็กเองนะฮะ ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบ